น่าจะเคยได้ยินคำว่าสื่อรักออนไลน์นะครับ
เรื่องการพบปะกันผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างนะครับ
ถ้าเจอคนดีก็ถือว่าโชคดีนะครับ
แต่ถ้าเจอคนไม่ดีถูกมิจฉาชีพหลอกลวง

อย่างกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ

ถูกหลอกเงินไปถูกขโมยทรัพย์สิน

ถูกคมขู่ว่าจะเอาคลิปลับมาแฉ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ

ทีนี้ก็เห็นว่าเขาเป็นเด็ก

เขาเป็นคนเป็นคนดีนิสัยดีอะไรอย่างนี้คิดแบบนั้นไม่ได้คิด
แบบว่าจะเป็นมิจฉาชีพหรืออะไรอย่างนี้

ของหญิงสาวคนหนึ่งที่ระบายออกมา

หนุ่มรุ่นน้องที่รู้จักกันผ่านโซเชียลมีเดีย

ตัดสินใจให้ในป๊อปเข้ามาพักอาศัยที่หอพัก
ของตัวเองทั้งที่เพิ่งรู้จักกัน

แต่แล้วกลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
เมื่อในป๊อปกลับมีนิสัยเปลี่ยนไป
ตัวเธอต้องนำเรื่องราวที่เกิดขึ้น

และในป๊อปเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของความรัก

ทั้งคู่ได้นัดพบเจอหน้ากัน
ซึ่งในป๊อปดูเป็นคนนอบน้อมนิสัยดี
พร้อมบอกว่าทำงานเกี่ยวกับช่างไฟ

กระทั่งตัดสินใจให้ในป๊อปเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต

ป๊อปได้ขอเงินจำนวน สี่หมื่น บาท

กลับบอกว่าไม่มีเพราะถูกโกง

กระทั่งมาทราบอีกครั้งว่าในป๊อปขโมยทรัพย์

ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์
แต่กลับถูกคมคู่ว่าจะนำคลิปลับ

ขโมยของขโมยพระห้อยคอ

จะลงให้เพื่อนคนไหนก่อนดี

สังคมโลกออนไลน์ตรงนี้เลยว่า

กับพนักงานสอบสวนสนบางนา

ซึ่งตำรวจสนบางนาได้เดินทางมาที่หอพักแห่งหนึ่ง

และได้พบกับในป๊อปขณะเดินทางออกจากที่พัก
ตำรวจจึงตรวจค้นกระเป๋าและพาขึ้นไปที่ห้องเพื่อค้นหาของกลาง
โดยในป๊อปยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงหญิงสาวรุ่นพี่แต่อย่างใด
ส่วนทรัพย์สินที่ขโมยมาได้นำไปคืนบางส่วนแล้ว
และไม่ได้มีเจตนาจะปล่อยคลิปลับตามที่ข่มขู่ไว้
แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมามีพฤติกรรมหลอกเอาเงินและทรัพย์สิน

แต่ได้รู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ได้กระทำลงไปแล้ว
ส่วนเงินที่ได้ก็จะนำไปใช้เที่ยวเตร
ไม่ไม่มีครับ มีครับมีเขามีแคปไว้ไม่หมดแล้ว
แต่หมายถึงแต่หมายถึงคลิปไม่มีผมผมผมแค่ขู่

ผมตอนนี้ผมก็รู้ตัวดีหมดแล้ว ที่รู้ตัวเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเราเลยรู้ตัวหรือเปล่า ก่อนหน้านี้แล้วครับ
ล่าสุดตำรวจกำลังสอบสวนขยายผลในป๊อป
เพื่อดูว่าจะแจ้งเอาผิดในข้อหาอะไรบ้าง
เพราะชายคนนี้มีคดีช่อกงติดตัว
ส่วนคดีที่เกิดขึ้นกับเหยื่อสาวรายนี้
ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานเอาผิดอยู่

สำหรับคนที่รักในโลกออนไลน์
ที่บางครั้งก็อาจไม่สวยงาม
ตามที่เราวาดฝันไว้เสมอไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน